ในสารประกอบการอย่างผับบาร์เนี่ยนะฮะหลายคนก็รอ
เขาเริ่มมีมาตรการออกมาแล้วนะถ้าเปิดผับบาร์ได้

มีฉากกั้นระหว่างเวทีแล้วนักร้องกับเราแล้วก็อยู่นิ่ง
ใช่ห้ามเคลื่อนย้ายโต๊ะเก้าอี้มาอยู่ใกล้กันแบบนี้

อันนี้มาตรการต่างที่หลายคนติดตามกัน
เดี๋ยวเรามีความคืบหน้าให้ดูรวมถึงเรื่องของ

เพราะว่าผู้ช่วยโฆษกสบคได้เปิดเผยออกมานะครับว่า
บ้านเราตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอีกห้าราย
ทั้งหมดเดินทางกลับจากอียิปต์สองรายแล้วก็กาต้าสามรายนะครับ
แล้วก็ระหว่างขออภัย
มีผู้รักษาหายเพิ่มหนึ่งรายไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสม สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย
กลับบ้านได้แล้ว สามพันยี่สิบสาม ราย
รักษาอยู่ในโรงพยาบาล เจ็ดสิบห้า ราย แล้วก็เสียชีวิตสะสมทั้งสิ้น ห้าสิบแปด รายนะครับ
ก็ถือว่าไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศครบ ยี่สิบเก้า วันแล้วนะฮะ
แต่ว่าเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ

อ๋อที่เขาเอาเครื่องบินมาทำเป็นร้านกาแฟ
เห็นบอกว่าคนไปเป็นพันเลยคุณสืบสกุลเป็นหนึ่งในพันกับเขาหรือเปล่า
เปล่าผมขับรถผ่านผมจะไปสัตหีบ
นะฮะเพราะอันนี้เขาอยู่ที่ชนบุรีนะฮะทางเส้นสุขุมวิทย์ไปสัตหีบ
ร้านเขาน่าสนใจเพราะมีเครื่องบินลำยักษ์ใหญ่ลำนี้นะฮะ

เจ้าของร้านเขาบอกว่าลงทุนซื้อมาทำเป็นร้านกาแฟ
แต่ขายกาแฟราคาไม่แพง
อกจากนี้หน้าร้านเขามีรูปปั้นที่เป็นโอ้โหหุ่นทหารเลย

แต่ว่าปรากฏว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนไปเป็นพัน
เรื่องของการจัดระบบการจัดระเบียบเว้นระยะห่างนะฮะ

ถูกสั่งปิดร้านชั่วคราวเป็นเวลาเจ็ดวันก่อนนะคุณนะ
ถูกสั่งปิดก่อนในอำเภอสัตหีบแล้วก็สาธารณสุขจังหวัด
ลงพื้นที่ไปตรวจบอกว่าต้องมีการจัดระเบียบใหม่
ควบคุมจำนวนคนไม่ให้แออัด
แล้วก็จัดพื้นที่แบบเว้นระยะห่าง
เพื่อป้องกันแล้วก็ให้เกิดความมั่นใจนะครับ
ช่วงนี้เขาบอกว่าคอกาแฟก็อย่าเพิ่งไปที่นี่
ใจรอจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน

เขาบอกเขาก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้นะฮะ
แต่ว่าร้านเขามีจุดถ่ายรูปเยอะนะครับ
ส่วนเรื่องของผับของบาร์นะฮะ
ที่อาจจะมีการเปิดกันนะครับ

งดแดนส์ตะโกนเสียงดังร้องเพลงเต้นรำ
ก็อาจจะงดใช้เมนูกระดาษครั้งเดียวทิ้ง
จำกัดจำนวนห้ามมาเกินกลุ่มละห้าคนนะครับ
ถ้าคุณไปเป็นกวนใหญ่เกินห้าคนเนี่ย

เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องสัมผัสแล้วก็เทรวมกันให้สั่งเป็นแก้วแทน

อย่าสั่งพวกดริ้งเริ้งมาวางแล้วเราก็มีการชงเหล้าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็ต้องรอดูถึงมาตรการต่างตรงนี้นะฮะ
ว่าผับบาร์จะได้รับการผ่อนปลนในเฟสที่ห้า
กรกฎาคมนี้หรือไม่นะครับ
มาถึงข่าวดีค่ะเรื่องเกี่ยวกับการทดลองวัคซีนโควิด
เก้า ตอนนี้ทดลองในลิงแล้วก็ได้ผลดีเดี๋ยวกำลังจะทดลองในคนนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์
วิจัยและนวัตกรรม ก็คือนายสุวิทย์เมสินทรีย์
เปิดเผยถึงความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า
คือพัฒนาโดยทีมนักวิจัยไทยของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ใช่ค่ะซึ่งก็เขาทดลองในลิงไปเข็มที่หนึ่งตั้งแต่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าลิงทุกตัวสุขภาพแข็งแรงไม่มีผลข้างเคียงนะคะ
แล้วลิงก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ในระดับที่น่าพอใจ
แล้วเมื่อวานนี้ก็ฉีดกระตุ้นอีกรอบนึงคุณเป็นเข็มที่๒
เดี๋ยวเข็มที่สามจะฉีดเดือนหน้าเดือนกรกฎาคม
พอจากลิงไปแล้วเขาก็จะสู่การวิเคราะห์ประเมินผล
เรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วก็ด้านความปลอดภัย
ทีนี้ถ้ามันออกมาโอเคเดี๋ยวจะทดลองในคน
เดือนตุลาพฤศจิกานะคะ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูความคืบหน้า
เพราะว่าถ้าเกิดทำสำเร็จจะเป็นข่าวดีมากเลยนะคะ